ความพร้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับมีคิวที่จะลงสนามในเกม
นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มกับการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนครับ
วันนี้เจอกับสิงคโปร์ถ้าชนะได้จะการันตีในการเข้ารอบเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่มนะครับ
ช่วงเย็นของเมื่อวานนะครับทีมชาติไทยลงซ้อม
ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสิงคโปร์ในศึกอาเซียนครับ
สองพันสิบแปด รอบแรกนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
ก็ปักหลักยืนพื้นยืนฝึกซ้อมกันที่สนามวินเบลฟุตบอลคลับ
ที่อยู่ใกล้กับแคมป์เก็บตัวแทนการเดินทางไปซ้อมที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
โดยเกมที่จะเจอกับสิงคโปร์นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญสำหรับทีมชาติไทย
เป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่มทันทีนะครับหลังจากที่เกมที่ผ่านมา
แต่ว่าประตูได้เสียนั้นไทยนั้นดีกว่านั่นเองครับ
แน่นอนครับหากวันนี้ถ้าอย่างน้อยนะครับ
แต่ว่ายังไม่การันตีในการเป็นอันดับที่สองนั่นเอง
ต้องดูผลอีกคู่ระหว่างฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซียนะครับ

ธนบูลเกษารัฐมิดฟิลตัวเก่งก็บอกว่า

ส่วนสิงคโปร์ก็มีทั้งตัวเก่า

แต่ถ้าไทยไม่ประมาทเชื่อว่าวันนี้น่าจะชนะได้นะครับ

ไทยจะเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถาน

กัมพูชาไปสามประตูต่อศูนย์
เกมนี้ครับเวียดนามได้ประตูจากการ
มงของเหงียนเดียนลินนาทีที่ สามสิบแปด นะครับ

ต่อด้วยการสอดเข้ามายิงจ่อของเหงียนกวางไห่
ในนาทีที่ สี่สิบเอ็ด จังหวะนี้ครับ
และอีกหนึ่งประตูนะครับจากการพลิกหาจังหวะยิงเข้าไปอย่างเฉียบขาดของฟานวานดุก
นาทีที่ หกสิบเอ็ด ครับ จบเกมครับเวียดนามแข่งไป สี่ นัดครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง มี สิบ แต้มเข้ารอบ
อีกคู่หนึ่งครับมาเลเซียนะครับในชุดสีเหลืองครับอดีตแชมป์หนึ่งสมัยในปี สองพันสิบ เปิดบ้านถล่มเมีย
มาอีกหนึ่งทีมที่มีลุ้นเข้ารอบก่อนที่จะลงสนามในเกมนี้นะครับ โดยทีมเสือเหลืองครับเอาชนะไปแบบขาดลอยสามประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับ ก็ได้ประตูจากนอชาลูอิตลันนาทีที่ ยี่สิบหก นะครับ แล้วก็ได้ประตูจากซาควนอาดากัปตันทีม
เหมาสองลูกจากจุดโทษในช่วงทดเจ็บครึ่งแรกและอีกหนึ่งลูกจังหวะที่กองหลังเมียนมา
เตะสกัดมาโดนตัวเขาแล้วก็บอลกระดอนเข้าประตูไปแบบโชคช่วยนะครับ
จังหวะนี้ครับจะสกัดออกแท้ๆครับกลายเป็นว่าโดนตัวผู้เล่นผู้เล่นของมาเลเซียเข้าประตูไป
ในนัดที่สองในวันพุธที่ห้าธันวาคมนะครับ
สถานการณ์ก็คือจะไปเจอกับเวียดนามนะครับ
ในนัดแรกก็จะเป็นเจ้าบ้านก่อนในวันอาทิตย์ที่สองธันวาคม
ก่อนที่จะออกไปเยือนในวันพฤหัสที่ หก ธันวาคมต่อไปนะครับ